ค่ะมาเปิดประเด็นข่าวแรกของเช้าวันนี้นะคะ เข้ากันเลยกับโพลสำรวจของบันเทิงไทยรัฐนะคะ
หนุ่มหน้ามนต์คนหน้าหวานหวาน หวานขนาดนั้นเลยใช่ไหมแม่ยกเขาเยอะคนนี้
นี่แหละเคาะมาก็เป็นเจมส์จีรายุหลายคนทราบผลกันไปแล้วนะคะ
พอปุ๊บทราบผลปุ๊บมันก็อิงกระแสแบบเดิมอีกแล้วว่าเจมส์จิเนี่ยหนีไม่พ้นเรื่องว่าเอ๊ะใบหน้าหวานๆเนี่ยก็เลยโดนแซวออกบ่อยว่าเจ้าตัวเนี่ย
หน้าสวยสักกว่านางเอกของเรื่องที่ตอนนี้กำลังออนแอร์อยู่เลย

หรือเปล่าเพราะสวยทั้งคู่ งานนี้เจ้าตัวประกาศผ่านสื่อเลยนะคะว่าไม่ซีเรียสประเด็นนี้สักเท่าไหร่เนื่องจากว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของบทบาทในละครเท่านั้นพร้อมกับยืนยันด้วยว่า จ้ะ
แมนร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ

หรือว่าทางผู้ใหญ่ทุกท่านที่แบบเห็นว่าในคาแรคเตอร์นี้จะเหมาะกับละครเรื่องนี้หรือไม่อะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าเกิดว่ามันไม่เหมาะเขาก็ไม่ได้ให้อยู่แล้ว
ไม่ได้ตอกย้ำหรอกครับผมใช่ก็มันไม่ได้เป็นก็ไม่ได้เป็นนี่แหละครับ
อ่าจะดีเหรอครับ ก็ไม่ไม่ก็ก็ปล่อยเป็นธรรมชาติแหละครับแล้วแต่ก็เหงามั้งนะครับผม
แต่ก็ทำงานนะครับมันก็เลยแบบเจอคนเยอะมันก็เลยแบบไม่มีอะไร
นอกจากนี้ค่ะพระเอกหนุ่มก็เคลียร์ข่าวเกี่ยวกับเรื่องงานทั้งหมดเลยนะคะว่าตอนนี้แหมงานหด
หลังจากถูกจับตามองว่างานอีเวนต์รวมไปถึงงานพรีเซนเตอร์ต่างๆตอนนี้มันไม่ฮอตเหมือนเดิมแล้วอะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ชี้แจงนะคะอาจว่าเป็นเพราะว่าเขาเองเนี่ยทุ่มเวลาให้กับงานละครมากขึ้นก็เลยไม่ได้ไปรับงานอีเวนต์มากสักเท่าไหร่แต่ว่าไม่ซีเรียสนะที่หลายคนเหน็บแรงนะคุณบอ กว่าช่วงนี้เป็นช่วงของเทวดาตกสวรรค์ ค่ะ
อย่างอีเวนต์หรืออะไรอย่างนี้มันไม่บูมเหมือนแต่ก่อนเลย
ว่าช่วงหลังๆเนี่ยครับก็น่าจะมีละมากๆขึ้นค่อนข้างเยอะครับผมก็เป็นช่วงแบบสถานการณ์อะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ บอกว่าเป็นเทวดาตกสวรรค์ไปแล้วตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย ครับผม ก็แล้วแต่คนจะคิดครับผม ครับผมแล้วก็คือผมว่าอยู่ตรงนี้น่าจะทำงานในสิ่งที่แบบเรารู้สึกว่าเออทำออกมาแล้วให้คนชอบก็เพียงพอแล้วแล้วเรื่องอื่นๆก็ ถ้าคิดไปมันก็ไม่ดีหรอกครับเออ
จะเรียกว่าเทวดาตกสวรรค์ได้ไงนางฟ้าตกสวรรค์
ว้ายเขาหน้าหวานแต่ว่าเขารับบทพระเอกอยู่